โรธพี่เอกหายหน้าหายตาไปจากหน้าจออยู่นานพอสมควร
ฟนตอนนี้ก็บ่นคิดถึงแล้วว่าเออพี่เอกเนี่ย
หายไปไหนกันเนอะนะคุณผู้ชมนะ
สุดค่ะบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสเจอพระเอกหนุ่ม

เอาไมค์ไปจ่อสัมภาษณ์เลยให้แฟนได้หายคิดถึงกันนะ
พี่เอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยหันมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับและผู้สร้าง
รวมไปถึงเป็นนักแสดงเอกด้วย
ให้กับละครเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องแรกของเจ้าตัวในฐานะผู้สร้างนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็ทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่
ละครเรื่องนี้ยังคงคอนเซ็ปต์แนวบูแอคชั่นที่ตัวเองถนัดเหมือนเดิม
ซึ่งคาดว่าปีหน้านะคะแฟนละครน่าจะได้ชมกัน
และต้องบอกว่าพี่เอกเนี่ยนะเป็นพระเอกนักบู้มาตลอด
แฟนละครต่างติดอกติดใจแล้วก็ชินตาไปแล้ว
แต่แฟนก็แอบมีกังวลว่าเอ๊ะพี่เอกจะมีวางมือไม่รับแสดงแนวนี้หรือเปล่า
เพราะปัจจุบันนี้พี่เอกเขาก็อายุอานามไม่น้อยแล้วนะถึงน่าจะเด็ก อายุเขา สี่สิบเจ็ดแล้วนะพี่ แจ๊ค ใช่ยังตอนนี้สี่สิบเจ็ดแต่หน้าเด็ก อยู่ งานนี้พี่เอกก็เลยขอ ชมเบ่งกล้ามให้ดู เท่า ไหร่อะอู้ เขายังหล่ออยู่เลยอะจะห้าสิบแล้วอะเออ ค่ะ

ถ้ามีงานบู๊ก็ยินดีรับใช้ทางสถานีเหมือนเดิม
แล้วก็แววมาว่าจะมีโปรเจกต์ยักษ์
ในใจเรานะไม่ทิ้งบทบู๊แน่นอนครับ ไม่ทิ้ง แน่นอนนะ คะ ได้ฟังชัดๆกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูทั้งผลงานการเป็น ผู้กำกับผู้ส้ ร้างและเป็นนักแสดงด้วย ใช่ค่ะ อืม ค่ะ โอ ค่ะแก เป็นพระเอกคู่บุญอาหลองอะเนาะ ตุ้มตามตลอดเลยนะคะ อะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้นะคะ ต้องบอกว่า ถูกต้องค่ะ